อีกหนึ่งเรื่องมาฝากเตือนสาวนะครับ
โดยเฉพาะน้องนักศึกษากลางวันแสกก็ไม่เว้นนะฮะ
เดินเดินอยู่ริมถนนครับมีผู้ชายคนหนึ่งขี่รถมาข้างหลัง
มองซ้ายมองขวาจอดรถปุ๊บ สไลด์หนอนโชว์เลย
รถวิ่งเต็มไปหมดแถวอ่อนนุษย์นะฮะ
เพื่อนที่อยู่อีกฝั่งหนึ่งเห็นก็เอามือถือมาถ่ายคลิปเอาไว้ได้นะครับ
เห็นไหมฮะเนี่ยฮะน้องคนนี้เขาหันหลังอยู่นะ
อีกคนนึงก็หันหน้าก็เลยเห็นพฤติกรรมของผู้ชาย
ที่ใส่เสื้อสีดำแล้วก็ใส่หมวกกันน็อกขี่รถมาจอดด้านหลัง
แล้วก็นั่งช่วยตัวเองบนรถจักรยานยนต์นะครับ
เพื่อนเห็นก็ถ่ายคลิปไว้ก่อนเป็นหลักฐานนะครับ
เนี่ยฮะทำแบบนี้ไม่อายสายตาใครกลางวันแสกริมถนนครับนะฮะ
คลิปนี้ผู้ที่โพสต์เอาไปแชร์ไว้ในกลุ่มข่าวสารกรุงเทพ
บอกว่าเตือนทุกคนระวังผู้ชายคนนี้ด้วย
เธอกับเพื่อนยืนอยู่หน้าปากซอยอ่อนนุษย์หกสิบ
ตอนสิบโมงเช้าของวันที่ยี่สิบสามกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
เห็นแล้วมีผู้ชายคนนี้ขี่รถมาจอดข้างหลังด้อมมอง
แล้วก็ควักอวัยวะเพศออกมาช่วยตัวเองตอนกลางวันแสกนะฮะ
น้องเขาถ่ายเอาไว้แล้วก็โพสต์คลิปเตือนภัยไปให้ระวังกันด้วย
แต่ว่ายังไม่ได้มีการแจ้งความดำเนินคดีเอาผิดกับผู้ชายคนนี้นะครับ